และอีกหนึ่งสาวที่ต้องให้กำลังใจเธอเหมือนกันก็คือคุณตายชุติมาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะห่างหายจากวงการบันเทิงไปอยู่สักพักเหมือนกัน
ล่าสุดนางคัมแบ็คกลับมาแล้วนะคะกลับมามีผลงานทางการแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยเธอรับบทบาทเป็นแม่
ซีรีส์รีเมคชื่อดังนั่นก็คือมาเตอร์เรียกฉันว่าแม่
ซึ่งสาวตายบอกว่าถึงแม้ว่าชีวิตจริงเนี่ยเธอจะรู้ซึ้งถึงบทบาทการเป็นคุณแม่
แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นบทบาทที่แตกต่างจากชีวิตจริงโดยสิ้นเชิงนะคะ
และสำหรับชีวิตของเธอในตอนนี้ชีวิตจริงนะคะเธออัปเดตว่ามีเวลาดูแลลูกสาวน้องพี่พิมมากขึ้น
ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตสามีคุณทิมพิธาที่ก่อนหน้านี้อย่างทราบ
อย่างที่ทราบกันดีว่ามีปัญหาการถึงขั้นยาขาดนะคะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
แม้จะมีข่าวลือว่าเซ็นใบหย่าแล้วเจ้าตัวก็เผยเพียงแต่ว่าเรื่องอยู่ในชั้นศาลค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวมันก็เป็นแบบเหมือนตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังเป็นอยากให้เป็นเรื่องในขบวนการอยู่วันนี้ยังไม่ยังลงไม่อยากลงรายละเอียดตอนนี้ค่ะก็ยังพูดไม่ได้คือหมายถึงว่าในกระบวนการเขาก็จะมีคำสั่งออกมา ก็ไม่ไม่น่านานๆนะคะ
ก็ลือกันเยอะเนาะว่าเซ็นใบหย่าไปแล้วแต่เขาก็บอกว่าบางทีคุณทิมก็
ทางด้านการเมืองไงอาจจะมาเปิดเผยข้อมูลไม่ได้นะคะก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณตายกับคุณทิมตอนนี้คือทางพฤตินัยเนี่ยอย่าขาดกันแล้วแต่ทางนิตินัยเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะคะ
ส่วนลูกสาวตัวน้อยเขาทั้งสองคนบอกว่าจะดูแลให้ดีที่สุดคือทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุดคนอื่นไม่ต้องห่วง ค่ะ